รู้ก่อนร้อนหนาวให้ทราบกันแล้วค่ะ

มาดูสิว่าจะมีโจรมาหรือเปล่า
เฝ้าจับตาดูเหมือนจับตาดูสภาพอากาศเลยคุณผู้ชม
ช่วงนี้นะคะกลางวันเนี่ยค่อนข้างร้อน
ใครที่อยากจะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งไปได้
แต่ช่วงเย็นบ่ายไปเนี่ยโอ้โหอาจจะเจอฝนได้ในหลายพื้นที่
เนื่องจากว่ายังคงมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือลมประจำฤดู
พัดจากทะเลอันดามันนี่แหละขึ้นฝั่งมาอยู่
ตอนบนของประเทศก็มีร่องมรสุมของทางเมียนมาและลาวปกคลุมอยู่เช่นเดียวกัน

ตอนบนของประเทศคือภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน
รวมถึงแนวทางด้านตะวันตกของประเทศคือทะเลฝั่งอันดามันนั่นเองนะคะ
จะไปเที่ยวตรวจสอบสภาพอากาศให้ดีไปได้นะ
แต่ก็ต้องเผื่อใจว่าจะเจอฝนด้วยค่ะ
ส่วนใครทำการเกษตรวางแผนการดูแลพืชผลการเกษตรให้ดีด้วย
สำหรับภาคเหนือภาคอีสานจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
จะตกประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่

พื้นที่รุ่มต้องเร่งยกของมีค่าขึ้นสู่ที่สูงป้องกันอันตรายและความเสียหายด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกระยะนี้จะมีฝนมากกว่าแดด
ฝนตกกระจายขยายพื้นที่เป็นวงกว้างประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ฉะนั้นควรวางแผนก่อนที่จะเดินทางเพื่อที่จะไม่ให้สภาพอากาศนั้นเป็นอุปสรรคนะคะ
คลื่นในทะเลสูงประมาณหนึ่งเมตรถือว่าสบายค่ะ
ภาคใต้จะมีฝนตกตลอดช่วงร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่อาจตกหนักบางแห่งนะคะ
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนนั้นคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าขนองเพิ่มขึ้นจากช่วงก่อน
ฝนจะตกกระจายตัวร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะคะ
สำหรับพื้นที่รุ่มอาจจะมีปัญหาน้ำท่วมรอการระบายค่ะ
ก็เตรียมพร้อมรับมือให้ดีช่วงนี้ยังคงฝนตกอยู่นะคะ
ส่วนใครก็ตามที่อยู่บ้านเฝ้าบ้านจับตา

ตอนนี้เรื่องของการติดกล้องวงจรปิดก็ต้องติดป้ายเพิ่มนะ
คุณจะติดสุ่มสี่สุ่มห้าเราไม่เตือนเดี๋ยวผิดกฎหมาย
คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไปอีก
ดิฉันก็เลยต้องมาเป็นวงจรปิดซะเอง
ว่าแต่ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียว
เหมือนได้ยินใครอยู่แถวนี้
เอ้าหน้าตาแปลกอะเรา
มาจากไหนมาทำอะไรเต้นให้เต้น